คุณผู้ชมฮะเรื่องที่ฝนตกลงมาอย่างหนัก
ในพื้นที่ภาคใต้เราก็ต้องเตือนกันอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ายังคงมีน้ำท่วมฉับพันธุ์แล้วก็น้ำป่าไหลหลากอยู่นะครับ
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือนี่ฮะ
ครอบครัวนี้ซึ่งมีคุณยายวัยเจ็ดสิบปีด้วย
แล้วก็สมาชิกในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสุนัขเป็นแมวเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ย
ต้องช่วยเหลือทุกชีวิตจริงนะครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำเรือท้องแบนเข้าพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัย
ในพื้นที่ตำบลนาโนธอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะครับ
เพราะว่ามีน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนบางจุดน้ำสูงเกือบสองเมตร
เจ้าหน้าที่นำเรือฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวเข้าไปอพยพชาวบ้าน
โดยเฉพาะคุณยายอาจินเท้าชูวัยเจ็ดสิบปี
ที่คุณยายมีโรคประจำตัวนะฮะป่วยเป็นโรคหอบ
แล้วก็น้ำท่วมปอดออกมาจากบ้านซึ่งอยู่ในซอยนะฮะระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร
พร้อมกับนี่ต้องเอาเครื่องออกซิเจนไฟฟ้าทรัพย์สิน
แล้วก็นี่บรรดาสมาชิกในครอบครัวของคุณยาย
น้องหมาเนี่ยเพื่อที่จะออกมาจากพื้นที่ออกมาจากบ้านที่ถูกน้ำท่วม
พักอาศัยที่บ้านญาตินะครับ
อกจากนี้ในพื้นที่ตรงนี้มีประชาชนที่มีบ้านสองชั้น
ก็ต้องอบพยพสิ่งของขึ้นไว้บนชั้นสองเพื่อหนีน้ำท่วม
ส่วนชาวบ้านที่มีบ้านชั้นเดียวต้องปิดบ้านแล้วครับ
พยพหนีออกมาจากบ้านแล้วนะฮะเขาบอกว่าออกมาอย่างทุลักทุเลเหมือนกัน
เช้านี้สถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลายแล้ว
ในพื้นที่ของตำบลนาโนธอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะครับ
เพราะว่าฝนหยุดตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แต่ยังเหลือพื้นที่น้ำท่วมในที่รุ่มของตำบลแพรกหา
ตำบลหนองเพาะอำเภอควนขนุน
แล้วก็ยังมีรายงานว่าที่ตำบลปรางหมู่ตำบลนาโนธ

ระดับน้ำยังคงท่วมขังสูงเฉลี่ยกว่าหนึ่งเมตรนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าปีนี้น้ำมาเร็ว
แล้วก็ลดระดับเร็วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แต่พอมาเร็วมาแรงแบบนี้ชาวบ้านไม่ทันตั้งตัวเลยนะฮะ
ส่วนที่นครศรีธรรมราชค่ะมวลน้ำจากเทือกเขาคีรีวง
ชุมชนในเขตเทศบาลถูกน้ำท่วม
แม้ว่าระดับน้ำแต่ยังไม่สูงมากนี้นะคะ

ตอนนี้เร่งย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูง
เพราะกังวลว่าเดี๋ยวน้ำมันจะสูงขึ้นกว่านี้

ฝนจะยังคงตกต่อเนื่อง
ทางเทศบาลเองค่ะขึ้นทงแดงที่คลองหน้าเมือง
เตือนระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น
ขณะเดียวกันก็ระดมเครื่องสูบน้ำเร่งระบายออกจากชุมชนค่ะ
ครับทางด้านของทหารจากค่ายฝึกการรบพิเศษศิชนนะฮะ
ก็ต้องนำกำลังเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านแล้วฮะ
เอาไปอบพยพคุณยายจุธารัฐอย่างละมันอายุแปดสิบปีนี่
คุณพานั่งบนแคร่ไม้แบกกันออกมา
แห่กันออกมาแบบนี้แต่ต้องช่วยเหลือคุณยายนะ
แล้วอีกคนก็กางร่มให้เพราะฝนยังคงตกอยู่

เพราะน้ำท่วมขนาดทหารนะพี่ตัวใหญ่แบบนี้
น้ำยังท่วมถึงเอวเลยก็ต้องอบพยพมาอยู่จุดที่ปลอดภัยนะครับ
ส่วนที่สุราธานีเมื่อช่วงตีสามเมื่อคืนนี้นะครับ

ทำให้เกิดน้ำป่าทะลักเข้าท่วม ห้า ตำบล
ของอำเภอชายาจังหวัดสุราชธานีนะครับ
แล้วก็น้ำหลากเข้าท่วมถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ด
บริเวณสี่แยกชายาและทางเข้าตลาดชายา
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้นะฮะ
ขณะรถใหญ่ยังสัญจรลำบากเลยนะครับ
ล่าสุดนะฮะทางจังหวัดสุราธานีได้ประกาศ
เขตพื้นที่ภัยพิบัติน้ำท่วม สิบสาม อำเภอ

ถือว่าได้รับผลกระทบหนักที่สุดด้วยนะครับ